จริงแล้ววงจะต้องไปทัวร์คอนเสิร์ตกันอยู่แล้วครับ
แต่ว่าด้วยการที่เราก็รู้จักกันกับกล้อง
กล้องก็เป็นเพื่อนเราไปเตะบอลด้วยกันอะไรอย่างนี้
พอเขาทราบเขาก็อยากจะไปเที่ยวไปพักผ่อนด้วย
เราก็เลยบอกว่างั้นยินดีเลยไปก็ไปก็ไปเที่ยวด้วยกันได้
แล้ว เราก็เลยบอกกับทาง ผู้จัดการเรานั่นแหละว่ากล้องจะไปด้วย
มีมีครับ
ก็มีสัญญาหมดทุกอย่างแหละ
แต่ว่า เราก็ ไม่ไม่คิดว่า มันจะเกิดเหตุที่ ทำให้เขามาไม่ได้
ช่วงก่อนวันเดินทางเขาได้มีมาแจ้งเราไหมคะว่าเขาจะไม่สะดวกไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่นะครับ ไม่ มาทราบ

เราไปยุโรปแล้วครับ

คือว่าจริงแล้วไม่ได้อยากจะไปพูดในเรื่องของรายละเอียดนะ
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของไม่ใช่เรื่องของผมกับวง
เอาเป็นว่าไอ้พวกรายละเอียดอะไรอย่างนี้

เพราะว่าสิ่งที่วงตั้งใจที่จะไปทัวร์คอนเสิร์ต

ผมอยากให้แฟนที่เป็นคนไทย

ซึ่งตลอดระยะเวลาเดือนกว่าเนี่ย

ตามสิ่งที่ผมตั้งใจอยากจะไป
ในเรื่องของจำนวนเงินในเรื่องของอะไรอย่างนี้
ไม่ได้เป็นประเด็นหลักสำหรับสำหรับตัวของผมแล้วก็วงเลย

กล้องไม่ได้ทำตามสัญญาหรืออะไรอย่างนี้กับผู้จัด
ให้ไปถามกับทางกล้องกับทางผู้จัดเอาดีกว่า

จะฟ้องชนะฟ้องไม่ชนะหรืออะไร
เราไม่ได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอะไรสักบาท
อาจจะมีปัญหาครับในตอนที่ กล้องออกมาพูดว่าติดต่อผ่าน ให้ติดต่อผ่านกล้องผ่านผู้จัดการกล้องอย่าผ่านคนอื่น
ซึ่งคนอื่นในที่นี้เนี่ยมันแปลไปได้
ถ้ามันหมายถึงพี่เมย์ผู้จัดการเรามันก็คงไม่แปลกที่
มือกรองของผมจะออกมาปกป้องคนที่เขารัก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของหลักฐานมันก็ ค่อนข้างชัดเจน
สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนที่อยู่ที่เมืองนอกสิ่งที่กล้องโทรมาคุยมาขอคำปรึกษาจากจากผม
คือคือสำหรับผมกล้องก็เป็นเพื่อนอะนะ สิ่งดีที่ เราทำมาด้วยกันมันก็มีเยอะแยะ
ในวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนมันจะผิดมันจะพลาดมันก็ยังเป็นเพื่อนอยู่ดี
ดังนั้นผมไม่อยากจะ ให้ประเด็นตรงนี้มันมา ให้ให้ผมต้องมา ตอบ มาวุ่นวาย
เพราะว่า เหตุผลที่ทำไมกล้องถึงไม่ไปหรืออะไรอย่างนี้ ให้ไปถามกับเจ้าตัวดีกว่า
ส่วนตัวของผมเองเราได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วได้รับผิดชอบในสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบ
ในเรื่องของความรู้สึกของของแฟนเพลงของเราหรือแฟนเพลงของกล้องที่เขาเสียใจ
ที่เขาไม่ได้เจอกล้องเราก็พยายามทำให้เขามีความสุขอย่างเต็มที่
คุยในตอนที่อยู่เมืองนอกนะครับแต่ว่าพอก็มีปรึกษากันตอน
ตอนที่อยู่เมืองนอกนั่นแหละแต่ว่าพอพอทุกอย่างมันอ่ามันได้บทสรุปแล้วว่าเออ
สรุป กล้องไม่ไม่ได้มา เราก็หาทาง ที่จะทำยังไงให้
สิ่งที่ผมคิดแล้วก็โฟกัสมากกว่าคือคิดว่าจะทำยังไงเพื่อดูแลความรู้สึกของแฟนเพลงของกล้องที่ที่ผิดหวังที่ไม่ได้เจอกล้อง มากกว่า
เท่านั้นเองส่วนในเรื่องของว่าเหตุผลทำไมกล้องไม่มาอะไรอย่างนี้
ผมก็ไม่ได้จะไปว่าเพื่อนไม่ได้จะไปว่าเพื่อนให้ไปถามกับเพื่อนว่าทำไมเพื่อนถึงไม่มา
แต่ถ้าการให้สัมภาษณ์ของทางกล้องหรือทางของใครก็ตาม
มันเกี่ยวยงถึงบุคคลที่สามที่เขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยอย่างผู้จัดการผมหรืออย่างพี่เมย์
อันนี้เราต้องพูดออกมาให้ชัดเจนคุณพี่เข้าใจไหมครับ
เหตุผลของว่าทำไมมือกองถึงออกมาโพสต์เพราะมันมองไปได้หลายด้านในเวลาที่ใครจะพูดถึงใคร
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นคือ
ไม่ว่ากล้องมันจะทำพลาดหรือมันจะทำผิดยังไงสำหรับผมแล้วกล้องมันก็คือเพื่อนผม
ถ้าคนเรามันทำผิดสัมภาษณ์มันออกมาถ้าจะขอโทษจะอะไรคนไทยมันคุยกันได้อยู่แล้วล่ะ
ไปคุยกันเอากับทางผู้จัดไม่ต้องมา
คือไปซึ่งผมก็คิดว่าเดี๋ยวเขาก็คงไปคุยกันได้แหละ
แต่ว่าในเรื่องหน้าที่ในเรื่องสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบเราก็ทำอย่างเต็มที่แล้ว
เท่านั้นเองนั่นคือสิ่งที่วงทำได้ใช่ไหมล่ะ
เพราะว่าเราก็ทำตามข้อตกลงทุกอย่างที่ทำตามหน้าที่ทุกอย่างที่ตกลงกัน
จริงแล้วเนี่ยผมไม่รู้เรื่องด้วยนะว่าใครจะบินมาฟ้องใครอะไรยังไงตอนไหนไม่รู้เรื่องเลย
เรารู้แค่ว่าเราเราต้องเจอกับอะไรบ้างในตอนที่อยู่ที่เมืองนอก
เพราะเพราะตอนที่เรารู้เรื่องเนี่ยเรารู้อีกสองวันมันคือทั้งหมดเนี่ยมีสิบสามโชว์สิบสามโชว์มีกล้องอยู่ในนั้นหกโชว์
นึกออกไหมครับ เราโชว์มาแล้วทั้งหมด
โชว์เหลือโชว์ต่อมาเนี่ยเป็นโชว์ของที่จะมีกล้องมาด้วยซึ่งกล้องจะบินมาในวันที่เท่าไหร่เนี่ยอืม
ซึ่งเราเพิ่งมาทราบว่ากล้องจะไม่บินมา
ประมาณสองวันก่อนโชว์ซึ่งตอนนั้นน่ะเราสิ่งที่ผมโฟกัสผมไม่ได้ไปโฟกัสไงว่าใครผิดใครถูก
ไม่ได้ไปโฟกัสว่าเอ้าทำไมกล้องไม่รับผิดชอบหรือไม่ได้ไปโฟกัสว่าคือเราไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นเราโฟกัสแค่ว่า

คนต้องบินจองตั๋วจองที่พักมันไม่เหมือนบ้านเรา ซึ่งเราก็พยายามทำมันอย่างเต็มที่นั่นคือหน้าที่ที่ผมทำได้สิ่งที่ก้องขอคำแนะนำจากผมในตอนที่มันเกิดปัญหา เราก็บอกกับเพื่อนเราไปตรงๆว่าเอ้ยก้อง ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็พูดไปตรงๆผิดเราก็รับผิดชอบไปว่าเราผิดว่าขอโทษถ้าเกิดว่ามันเกิดจาก คิวงานที่มันชนกัน มันเกิดการรับงานซ้อนจากทาง ทางตัวของก้อง
มาพูดตามตามที่มันเป็นจริง แล้วเราก็ขอโทษไปกับทาง แฟนเพลงกับทางผู้จัด ซึ่งผมเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดว่าเราอธิบายด้วยความจริงใจอะ คนเข้าใจ นึกออกไหมครับเออถ้าเกิดว่าเออเราพลาดโอ้โทษทีนะที่ มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้ขึ้น มันจะได้ไม่ หนึ่งละผู้จัดก็ ก็จะได้ไม่ต้องเกิดความเสียหายว่า
เฮ้ยเขามาหลอก มาหลอกแฟนเพลงเหรอว่า เขาชวนกล้องมาแต่สุดท้ายกล้องไม่ได้มาอะไรเงี้ยผู้จัดก็ไม่เสียด้วยส่วนตัวกล้องก็ได้รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองเกิดขึ้นแต่ในเรื่องของตัวเงิน ที่ทางผู้จัดจะฟ้องกล้องเท่าไหร่แล้วกล้องไหวที่เท่าไหร่อันนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ไปคุยกันเอา สิ่งที่ผมแคร์คือ เออเราเรารับผิดชอบกับ

คนที่ใช้ความจริงใจคนที่ใช้ ความรัก หรือ คนที่เชื่อในเรื่องของศักดิ์ศรีมากกว่าเงินทองคนอาจจะมองว่าโง่ก็ได้นะครับแต่ผม เป็นคนที่ถือเรื่องพวกนี้อยู่ ดังนั้นอย่าเอาผมอย่าเอาวงผมไปเกี่ยวข้องในเรื่องผลประโยชน์ของใครหรือตัวเงินของใครวงต้องการให้ คนไทยทุกคน
ที่เจอที่นั่นซึ่งในระหว่างที่เราโชว์ในระหว่างที่เราอยู่ที่นั่นเรารับรู้ได้ว่าทุกคนมีความสุขทุกคนได้รับโชว์ที่ดีทุกคนได้รับรู้ถึงความตั้งใจของพวกเราแล้วแต่ไอ้เรื่องที่จะมาฟ้องร้องกันหรืออะไรเงี้ยกล้องกับทางผู้จัดไปคุยกันเอา
ไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่เป็นไรหรอกเอาจนกว่าพวกพี่เขาไม่เป็นไร เอา คนกลางไกลเกลี่ยเนี่ยผมผมว่ามันไม่จำเป็นเพราะมันไม่ใช่เรื่องของผมแล้วมันเป็นเรื่องที่ ทั้งทางกล้องทั้งทางผู้ใหญ่ทางทนายของกล้องไปคุยกันเอา ซึ่งแล้วผมก็ ไม่อยากให้ ไม่อยากให้แฟนๆไปด่ากล้อง ไม่อยากให้แฟนๆไป
ต้องมาด่ากันในทางสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับคือ ผมเชื่อว่ากล้องก็โตแล้วกล้องคงมีวิธีในการที่จะรับมือแล้วก็รับผิดชอบ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ ที่ คำพูดไม่ว่าจะเป็นกับทางผู้จัดหรือกับทางของกล้อง มันมาส่งผลกระทบ อะไรกับคนอื่นที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย อันเนี้ยผมจำเป็นต้องออกมาพูด
ถึงตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นนั้นครับ เนาะโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวขออินเสิร์ตหน่อยครับ เปลี่ยนเปลี่ยนว่าพี่หน่อย ข่าวให้มัน หมายถึงว่าหัวข้อมันอะอย่าอย่าไปลงให้ให้เราให้เห็น ต่อธนาคาร มี
อะไรเงี้ยเพราะผมไม่ได้อยู่ฝั่งไหน

ไปจากการที่ก้องกับทางผู้จัดเขามา มามีปัญหากันขอให้ ถ่ายรูปนะถ่ายรูป เรียบร้อยแล้ว จวนแรก

ขอบคุณมากนะทุกคนนะครับพี่ๆขอบคุณมากเลย